มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

เพิ่งนำเสนอไปสกรูปเด็กเนอะ
ตลกน้าหลานเป็นสกุปเด็ดเลย

ตลกเด็กอัจฉริยะเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ
ไม่มีใครไม่รู้จักว่าแล้วคุณค่ะ
บันเทิงไทยรัฐไปตามหาหน่อยน้อง

ไปกันที่ครัวลุงรงโพธารามราชบุรี

เหมือนกันนะลุงตุงนังอยู่เหมือนกัน
แล้วต้องบอกว่าตัวจริงน้องพีเนี่ยแหมอันนี้ข่าวนี้บอกเลย
ฉันขีดดอกจันทร์ไว้นะคุณแจ๊กกะลีนเขียน
คุณแจ๊กกะลีนบอกว่าทรงดีรูปหล่อไม่ใช่เล่น

ที่สำคัญนี้นะคะร้องเพลงลูกทุ่งเพราะมากจนลุงรงนี้นะคะ
ต้องคว้าตัวมาอัดคลิปโชว์ลูกคอเรียกน้ำย่อยกันบ่อย
ส่วนในอนาคตเนี่ยน้องพีอยากจะกลับเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวหรือเปล่า

อย่ามาคิดถึงฉันเลย
ฉันคงชวดเชยอย่างใครเขาว่า

ก็ฝึกด้วยแล้วก็โดนเขาบังคับด้วย
ก็หลายรูปแบบครับทำทั้งคลิปบ้าง
แล้วก็อยู่ผมจะอยู่โซนประจำหมูหันบ้าง

จะกลับไปวงการตลกไหมคะไปเล่นแบบโบ๊ะบะอะไรอย่างนี้
ก็ถ้ามีโอกาสถ้าลุงลงคิดว่าดีก็คงจะได้ไป

ได้เพราะว่าก็เคยเล่นหนังอยู่บ้าง

คมเข้มแบบสไตล์หนุ่มไทยนะ
ไม่ได้แล้วอะพอมาดูตอนโตแล้วแบบเออ

เด็กในร้านลุงลงเนี่ยเล่นแอคติ้งเก่งใหญ่กันทุกคนเลยนะจ๊ะ